คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของวัยรุ่นตีกันหน่อย
โอ้โหวัยรุ่นที่จังหวัดปฐุมธานี

แล้วนัดเหมือนมาเคลียร์เอาคืน
ค่ะ ทีนี้กลายเป็นว่ามันไปบานปลายถึงขั้นมีคนเสียชีวิต

นี่เป็นเหตุวัยรุ่นกลุ่มบ้านเอื้ออาทรตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
กรูเข้าหาคู่อริกลุ่มวัดเทียนที่นัดมาเคลียร์กัน
หลังก่อนหน้านี้ถูกกลุ่มวัดเทียนนับสามสิบคน
ปาระเบิดปิงปองใส่แบบไม่ทันตั้งตัว

แต่ในพันวัยสิบห้าปีหนึ่งในนั้นพลาดถูกอีกฝ่ายตามมาเจาะยิงใส่กลางหน้าอก

เพื่อนทำได้เพียงปาระเบิดปิงปองและฟันแขนคู่กรณีกลับจนบาดเจ็บ
ก่อนช่วยกันอุ้มร่างในพันธุ์ที่ถูกยิงเข้ามาหลบข้างทาง
ในเวลาต่อเนื่องกันวันที่ ยี่สิบสาม เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา

วัยรุ่นกลุ่มบ้านเอื้อกรดแค้นจึงขี่รถจักรยานยนต์ตามไปเอาคืน
วัยรุ่นกลุ่มวัดเทียนที่กำลังขี่รถหลบหนี
ตามไปจนถึงพื้นที่จังหวัดนนทบุรีและไล่ฟันอีกฝ่ายจนบาดเจ็บ
ในบีนามสมมติเพื่อนของผู้เสียชีวิตซึ่งอยู่ในเหตุการณ์
เล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือว่ารู้สึกผิดที่พาเพื่อนมาจบชีวิต
เพราะเป้าหมายของมือยิงตั้งแต่แรกคือตัวเขาเอง
รับว่ารู้ข้อมูลว่าอีกฝ่ายมีปืนสองกระบอก

ทั้งที่เพื่อนไปหลบซ่อนตัวไม่มีทางต่อสู้

เพราะเพื่อนไม่ใช่คนตั้งใจจะไปหาเรื่องใคร
ไม่คิดว่าหลังสังหรณ์ที่เพื่อนบอกก่อนเสียชีวิต
ว่าอยากเผาเสื้อผ้าตัวเองทิ้งเพราะจะไม่ได้ใส่แล้ว
แถมยังมากอดพูดทิ้งท้ายว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมา

ยืนยันไม่ยอมจบเรื่องนี้หากอีกฝ่ายไม่ยอมมอบตัว
ต้องไปยิงด้วยมึง จะฟันกันอย่างเดียวไม่ได้เหรอเพราะว่าเขาหนีเขาไม่มีอาวุธสู้แล้วพี่ ตัวพันมีแค่ระเบิดลูกเดียวที่เขาถือก่อนตายอะ และคนคนที่สมควรตายไม่ใช่เขาด้วย เป็นผมผมอุ้มออกมาผมอุ้มเพื่อนออกมาเพื่อมารอรถอยู่ตรงป้ายรถเมล์
แต่เขาก็หมดสติตั้งแต่ข้างในแล้ว
แค่กดโดนปุ่มว้าวแล้วไม่ขอโทษคือต้องยิงกันแล้ว
เบื้องต้นพันธ์ตำรวจเอกจตุพรคงเมือง
ผู้กำกับการสภ.ปากคลองรังสิตระบุว่า
ทราบตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วมีทั้งสิ้นสี่ราย
โดยอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานจากภาพวงจรปิด
คำให้การของพยานเพื่อเตรียมขออำนาจศาลจังหวัดปทุมธานีอนุมัติหมายจับ
ส่วนการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีอยู่ระหว่างดำเนินการ

เกรงกลุ่มผู้ก่อเหตุจะไว้ตัวทัน